หยุดครับ หยุดครับ
เป็นการตัดสินใจที่หล่อแล้วก็เท่ที่สุดเลยคุณช้าง
ตรงใจเราเป็นอย่างยิ่ง
ซึ่งเป๊กก็มั่นใจว่าตรงใจคุณผู้ชมด้วย

วันนี้ต้องขอบคุณคุณช้างมากค่ะ นะคะ ครับ

ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่คุณช้างมานะคะ
แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นต้นทุนนะคะในการให้คุณช้างไปสู้ชีวิตวันนี้

ขอบคุณมากครับ

ได้ฮะ

ครับ

คุณหนุ่ม

ขอบคุณครับ

แม่ หนูคิด

นอนสองห้องค่ะ

ค่ะ

ป่วย หนูก็

พ่อเป็นโรคไต
ระยะสุดท้าย พ่

หนูเสียใจ

พอ

สุดท้าย พ่

หนูร้องไห้หนักมากตอนนั้น
ทุกวันนี้แม่กับเฟิร์สก็ลำบากมาก
คือเฟิร์สก็ต้องออกรับจ้างร้องเพลง

แล้วก็ค่ารถโรงเรียนด้วย

เขาคือเขารับสภาพได้
คือว่าบอกเขาทุกแม่บอกเขาทุกวันว่า
เราจนนะลูกเราต้องสู้

ทุกวันนี้บ้านก็ยังสร้างไปเสร็จประตูหน้าต่างก็ไม่มีจ้ะ
นอนสองคนกับลูกมีแต่ผู้หญิง
อยากได้หน้าต่างมาใส่ประตูให้มันแข็งแรงกว่านี้

ห่วงห่วงลูกนะ แม่ห่วงลูก

กลัวเขาทำลูกเพราะเขากำลังโต
วันนี้หนูตั้งใจจะมาคว้าเงินรางวัล
เพื่อไปทำหน้าต่างที่บ้านค่ะทั้งหมดเก้าบาน
แล้วก็เอาไว้ดูแม่แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองค่ะ

น้องเฟิร์สสาวนักสู้มีชีวิตอยู่เพื่อแม่
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
เฟิร์สตัวจิ๋วหลิวเดียวเองนะ

ตอนสิ้นคุณพ่อแล้ว เรา เรารู้สึกยังไงมั่งตอนนั้น?

เพราะว่าหนูไม่คิดว่าวันหนึ่ง
เราจะเป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์
ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องแบบกำพาพ่อนะ

จากเรื่องของโรคภัยที่มาพากพ่อของเฟิร์สไปแล้ว

เรื่องเงินทองเรื่องกินอยู่ลำบากไหมคะ

ตอนที่พ่ออยู่อยากไปไหนได้ไปอยากกินอะไรได้กิน

มีใครมามั่งมีคุณแม่มีลูกพี่ลูกน้องแล้วก็สามีลูกพี่ลูกน้อง

คุณแม่

เป็นลูกพี่ลูกน้องอันนี้เป็นภรรยา

ตอนนี้คุณแม่ออกไปรับจ้างทำงานเหมือนเดิม
ตอนนี้แม่ไม่ได้ออกแล้วปวดขาไปยืนนานไม่ได้
ยืนแล้วมันจะชาลงตามขาข้างเดียวค่ะ
รายได้หลักของที่บ้านตอนนี้มาจากไหนคะแม่?

ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
ก็คือจะต้องหาเงินนอกจากเรื่องกินเรื่องใช้
เราจะต้องค่าเรียนอีกใช่ไหม
แล้วหนูเอารายได้มาจากไหน
หนูก็รับจ้างร้องเพลงอะค่ะแบบ
ใครจ้างก็ไปงานบุญงานบวชงานแต่ง
เขาให้เจ็ดร้อยแปดร้อยอย่างนี้ค่ะ

เดือนหนึ่งมากสุดมีกี่งาน
ก็ประมาณสี่ห้างาน
สมมุติแบบพ่อหนูดูอยู่

เป็นคนเป็นเด็กที่ถูกตามใจ

เห็นอะไรในตัวหนูที่ตอนเด็กพ่อไม่เคยเห็นเลย

พี่อยากให้หนูเดินไปแล้วกอดแม่ให้แน่น

สู้

พี่ขออวยพรให้เฟิร์สนะคะ
ความมั่นคงที่มีต่อแม่จงนำพาหนู
ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในชีวิต

ตอนนี้นะครับมาถึงการแข่งขันของเรานะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้

ไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หนูอยากได้เงินทุนไปสู้ชีวิตหนึ่งแสนบาทค่ะ

เอาไว้ดูแลแม่แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองค่ะ
แต่ว่ารายการของเรา มีให้สูงสุดนะเฟิร์สถึงหนึ่งล้านบาทนะ
เราไม่ได้มีให้แค่แสนเดียวนะ
ล้านบาทถ้าเฟิร์สร้องได้ถูกต้องทั้งหมดสิบเพลง
แสนบาทนี้เฟิร์สต้องร้องให้ถูกต้องแค่หกเพลง

เอาละได้รับแรงใจจากคุณแม่จากพี่เป๊กกี้จากทุกคนแล้ว

ถ้าสู้มาถึงเพลงที่หนึ่งอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาเลยครับ
เฟิร์สเราถนัดร้องเพลงของใครมั่งลูก

ค่ะอย่างเพลงที่เปิดมาอันนี้หนูถนัดไหมคะ?

ค่ะแต่ถ้าไม่ชัวร์นะใช้ตัวช่วยนะคะ

พี่อยากจะบอกเลยคือมาเอาตังค์เลยลูก
ถ้าไม่ชัวร์หนูเปิดตัวช่วยเลยปั๊บปั๊บเอาเงินกลับไปให้ได้อะ
เอาล่ะฟังไปแล้วตัวช่วยของเรานะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้

ตอบว่า

เป็นเสียงจากเด็กอายุสิบสี่ที่ผมฟังน้ำเสียงแล้ว

พี่กลัว พี่เป็น

พี่เป็นห่วงหนูกลัวไม่อยากให้หนูพลาดอะ

มาถึงเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงมา

แล้ว

เวลา
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
ห่อฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแรกรายได้ที่ใจสอหาไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
รายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้อง
อ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน
ร้องได้ออกมาจากหัวใจจริงเลยนะครับ
เสียงดีนะคะเสียงดีเหมือนมีสายเลือดเป็นนักร้อง
ตอนแม่เขาท้องแม่เขาชอบร้องเพลงค่ะ
เขาชอบกดเพลง
ชอบร้องเฉพาะตอนท้องนะครับคุณแม่
เอาละร้องไปแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดว่าเราร้องถูกต้อง

มาดูกันสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เฟิร์สร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่หนึ่งมูลค่า

เฟิร์สร้อง

จากศิลปินรัชนกศรีโรพันธ์

เอาละวันนี้เฟิร์สร้องได้ไปแล้ว

เพราะว่าจะได้หยุดไปพักผ่อนกัน

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงทาง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้

จนแบบ ทนไม่ไหวอะแม่ทน

แม่ก็อยากจะโยนแต่โยนไม่ได้
มาเจ็บใจแห้งย้อนถึกแทงข้างหลัง

เพลงนี้ไหมที่ทำในห้องน้ำเนี่ย

ได้